อีกหนึ่งเรื่องมีหนุ่มคนหนึ่งเมาครับเมาแล้วขับไปชนคุณยายอายุเจ็ดสิบหกปีกำลังจะข้ามถนนจนคุณยายเสียชีวิต
คนที่เห็นเหตุการณ์ทนไม่ไหวจริงคือคนชนพูดจาไม่ดีด้วย

คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยปรีเข้าไปชกให้มันได้สติซะเลยคือแบบไปชนเขาตายยังจะพูดจาไม่ดีอีกนะฮะ

คือไทยมุ้งล่ะครับพอมีคนโดนรถชนเสียชีวิตก็ต้องเข้าไปคนรู้จักคนตายก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์ก็มีนะครับ
อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ชุลมุนมีทั้งญาติทั้งคนเห็นเหตุการณ์ทั้งชาวบ้านทั่วไปแหละปรีเข้าไปชกไปต่อยคนขับรถกระบะ
เส้นทางพานทองบ้านเก่าหมู่หนึ่งตะบนบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ตอนชนเสร็จปุ๊บกู้ภัยก็มาก็ช่วยปั๊มหัวใจกันอยู่ปั๊มหัวใจ
ก่อนจะรีบนำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลแต่คุณยายสายชนเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คนขับกระบะเหมือนคนเมาอะฮะค่ะก็เมาแหละครับเมาแหละแล้ว
พูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องชาวบ้านทนไม่ไหวคือแบบ
ด้วยความที่เมาไม่รู้ว่าตัวเองชนคนตายก็ยังพูดจาแบบกวนประสาท
คดีตรงนั้นมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปห้ามทับเอาไว้ทันไม่งั้นก็คงจะโดนแบบ
รุมประชาธรรมเผลอจะยังไม่ทันได้สั่งอาจจะสลบซะก่อน

สอบถามคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคุณยายเนี่ยกำลังจะข้ามถนนกลับบ้าน
หลังจากเดินข้ามไปซื้อไก่ย่างอีกฝั่งหนึ่งไปกินที่บ้าน
รถคันนี้มาด้วยความเร็วมากเลยไม่ชะลอไม่เบรก
ชนคุณยายอย่างจังร่างของคุณยายกระเด็นไปไกลกว่าสามสิบเมตรแล้วยังบอกว่าคุณยายเป็นคนดีด้วยทุ
คนในหมู่บ้านในย่านนี้รู้จักคุณยายเป็นอย่างดี แล้วทุกคนที่ไปรุมล้อมดูอาการเนี่ยส่งกำลังใจอยากให้คุณยายเนี่ยรอดชีวิตแต่ว่าคุณยายก็เสียชีวิตในโรงพยาบาลนะครับ ค่ะ
เป่าแอลกอฮอล์นะฮะแล้วก็แจ้งข้อหาเมาแล้วขับและขับรถชนจนคนเสียชีวิต
แล้วก็ต้องส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ